เมื่อวานนี้มีการนำเบอร์โทรศัพท์เลขสวยมาประมูลนะครับ
ได้เงินไปเกือบห้าสิบล้านบาทนะครับ
เลขที่สูงที่สุดนั้นก็เป็นเลขตองเก้าครับ
มาดูบรรยากาศเรื่องของการประมูลเลขสวยครั้งที่สามของปีนี้นะครับ
ก็ดูคึกคักมากกว่าการประมูลครั้งก่อนครับ
โดยมีผู้ร่วมประมูลทั้งหมดยี่สิบสี่ราย
สำหรับเลขหมายที่มีการประมูลราคาสูงสุดเป็นกลุ่มเจ็ดตัวเหมือนกันครับ
ได้แก่หมายเลข ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า นะครับ
ก็เป็นตองเก้าเลยครับเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้า
ราคาตั้งต้นสามล้านบาท
สุดท้ายชนะการประมูลได้ไป สี่ ล้าน ห้าแสนสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทครับ
มีการเคาะราคาแข่งกันถึงเจ็ดสิบสี่ครั้ง
ส่วนกลุ่ม หก ตัวเหมือนกันราคาตั้งต้นที่ ห้าแสน บาทนะครับ

ศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า สูงที่สุดราคา สาม ล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เป็นเลขหมายที่มีการแข่งขันกันประมูลสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง
กลุ่มเลขหมายเหมือนกันสี่ตัวติดกันสองชุดราคาตั้งต้นที่ห้าแสนบาทครับ
มีผู้เสนอมานะครับที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า ห้า ห้า ห้า ห้า นะครับ
สูงสุดราคาที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาทครับ
การประมูลเลขสวยครั้งที่สามในครั้งนี้นะครับ
ก็มีใช้เวลาการประมูลรวมทั้งหมดประมาณสี่ชั่วโมงยี่สิบหกนาทีครับ
รายได้ไปเนี่ยการประมูลครั้งนี้ได้ไปกว่า สี่สิบหก ล้านบาทนะครับ
ซึ่งมากกว่าการประมูลครั้งก่อนครับที่ทำไปได้ถึง ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ
จากหมายเลขที่นำออกมาประมูลเนี่ยเก้าสิบห้า เลขหมาย แล้วก็มีผู้สนใจประมูล สามสิบหก เลขหมายด้วยกันครับ
เสร็จสิ้นการประมูลก็กำหนดให้ผู้ชนะการประมูลต้องนำเงินไปชำระ
ภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่กศธช รับรองผลการประมูล
และต้องไปติดต่อขอลงทะเบียนกับผู้ใช้บริการนะครับกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่
นามของบุคคลหรือว่านิติบุคคลภายในเก้าสิบวันด้วยครับ
รองเลขาธิการกศชเปิดเผยว่าส่วนใหญ่นำเบอร์ไปใช้ตามเงื่อนไข

แต่เลขอื่นแม้จะเป็นเหมือนกันเจ็ดตัวราคาก็จะไม่มากนะครับก็
เมื่อนำข้อวิเคราะห์ไป เราอาจจะต้องเสนอวิธีการประมูลอีกแบบหนึ่งขึ้นมาในกรณี
ถ้า วางราคาไปแล้วมันไม่ไปขายไม่ออก
สำหรับรายได้จากการประมูลหลังจากหาค่าใช้จ่ายนะครับก็จะนำส่งให้เป็นรายได้ของแผ่นดินครับ